ต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจกันหมดเลยนะคะ
เพราะจู่เนี่ยจากที่เคยขายดิบขายดีในช่องเดิม
จู่ๆเปลี่ยนค่ะย้ายค่ายย้ายสังกัดมาเล่นละครให้กับ อาร์ เอส หลายคนเลยมองว่าเอ๊ะย้ายค่ายแล้วหรือเปล่าแถมที่สำคัญคือได้รับบทดีประชันระดับซุปตาทั้งนั้นเลยซึ่งเจ้าตัวชี้แจงนะคะว่ายังมี
เพียงแต่ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้มาร่วมงานต่างค่ายก็เท่านั้นเองนะคะ
ส่วนเรื่องเรียนหลังจบปริญญามาสักพักสิงโตก็แพลนที่จะเรียนต่อด้านฟิล์มโปรดักชั่นที่ต่างประเทศ
แต่ว่าตอนนี้ก็ติดโควิดอย่างที่เรารู้กันดีก็เลยลงคอร์สฝึกภาษาไปพลางก่อนนะคะ
ปิดท้ายกับเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้หนุ่มสิงโตบอกโสดสนิท
บางครั้งเหงาจนแฟนคลับบอกให้รีบมีแฟนแต่ก็รู้ว่าตัวเองโลกส่วนตัวสูงหาคนเข้าใจยาก
แอบตัดเพาะกับตัวเองว่าเอ๊ะหรือเราจะเป็นแฟนกับตัวเองมันไปซะเลย
จริงแล้วทางค่ายเนี่ยทางบริษัทผมเนี่ยค่อนข้างจะเปิดโอกาสให้ให้ศิลปิน
หรือว่าให้พี่น้องในค่ายเนี่ยเล่นข้ามค่ายได้ปกติอยู่แล้ว
ยืนยันได้เลยว่า ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อีกเยอะ
มีแพลนเรียนต่ออยากเรียนเกี่ยวกับทีมโปรดักชั่น
แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องดูอีกทีว่า
ตอนนั้นเราสามารถบินไปต่างประเทศได้แล้วหรือยัง

มีช่วงหนึ่งมีพี่แฟนคลับบอกว่า

เห็นแบบสิ่งแบบหายไปไม่มีนาน

เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มสิงโตหาแฟนให้ได้ไวๆนะคะ